คือตอนแรกที่นำร่างของผู้ชายคนนี้ขึ้นมา

คือน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสามวันนะคะ
แต่ว่าที่เอวมีเชือกแล้วก็ผูกก้อนหินเอาไว้

เห็นตอนแรกก็นึกว่าเป็นการฆาตกรรมฆ่าถ่วงน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรม

คือตำรวจสพปลวกแดงที่จังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเกรงไกรล่าม่วงอายุสามสิบ
สภาพศพคือคว่ำหน้าอยู่ในคลองวังแขยงน้ำลึกสักเมตรหนึ่งนะคะ
นำร่างขึ้นมาคือตัวแข็งผิวหนังถลอกใบหน้าบวมปูด

เอวมีเชือกคล้ายเชือกร่มสีเหลืองเส้นเท่าปลายนิ้วก้อยยาวสองเมตร
ปลายอีกข้างมัดกับก้อนหินเพื่อถ่วงน้ำ
ตอนแรกทุกคนตกใจนึกว่าเป็นฆ่าถ่วงน้ำนึกว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง
แต่พอหันไปเห็นสายยางสำหรับทำไว้เป็นท่อหายใจ
แล้วก็มีแว่นที่ใช้สำหรับดำน้ำหาปลาอีกหนึ่งอัน
และตรวจสอบที่ร่างของผู้ตายก็ไม่มีบาดแผลอะไร
ก็เลยเชื่อว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนผูกหินเอาเชือกผูกหินแล้วก็ถ่วงเอาไว้อะค่ะ
เพื่อไม่ให้ตัวเองลอยไปกับกระแสน้ำตอนที่งมหาหอย
นี่ค่ะห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตร
ไปเจอรถกระบะหนึ่งคันหลังกระบะมีถุงปุ๋ยอยู่สองสามใบ
มีอุปกรณ์หาปลาอยู่ด้วยครับชาวบ้านก็บอกว่าเออก็แปลกเหมือนกัน
ให้เห็นรถคันนี้จอดอยู่หลายวันแล้วแหละก็นี่คือรถของผู้ตายนั่นแหละค่ะ
นายบุญจันทร์พักอยู่ใกล้ตรงนั้น
เป็นสถานีสูบน้ำดิบขึ้นไปทำน้ำประปาของหมู่บ้านวังแขยง
เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าจะไปดักตะข่ายเห็นอะไรก็ไม่รู้ลอยอยู่ในน้ำ
โยนหินไปดูอ้าวเป็นศพคนก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะ ผมเลยเอาก้อนหินโยนลงไป เห็นลอยน้ำอยู่เอ๊ะทุกวันก็ไม่มี ผมเลยเอาก้อนหินโยนลงไปในน้ำมันกระเพื่อม
ใช่ศพก็เลยเอาโทรศัพท์มาแจ้งอ่า
เขาเลยบอกแจ้งไปแจ้งนี้แล้วก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย

ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการประสานญาติของผู้เสียชีวิต

ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไร
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งมอบศพให้กับทางญาติญาติ